เมื่อวานนี้นะคะมีชาวบ้านค่ะที่อาศัยอยู่ในซอยประชาอุทิศ สิบห้า
เขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่ามีคนไปพบศพ
ศพนอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำท้ายซอยนะคะ
และคูน้ำเนี่ยมันเป็นลักษณะคูน้ำซึ่งอยู่ในสวนเนี่ยนะคะ
ที่มีต้นไม้รกอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยคว่ำหน้าไงมันทำให้ไม่เห็นว่าเป็นใครนะ
ก็มีการเดาไปต่างนานาว่าเป็นลุงอ้วนหรือเปล่า
คือลุงอ้วนเป็นคนที่อยู่บ้านแถวนั้นนะคะ
หายตัวไปจากบ้านอ้าวสรุปไม่ใช่ลุงอ้วน

ก็คือสนราชบุรณะได้รับแจ้งเหตุพบศพ
นอนอยู่ในท้องร่องท้ายซอยประชาอุทิศสิบห้านะคะ
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชอาสาสมัคร
มูลนิธิป่อเต็กตึงไปในจุดเกิดเหตุเลยค่ะ

พอไปถึงเจอสภาพแบบนี้เลยค่ะ

นอนคว่ำหน้าอยู่กับดินโครนในร่องสวน
ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีเลือดหมูแขนสีดำ
กางเกงขาสั้นลายพราง
ไปถามคนแถวนั้นว่ามีญาติใส่เสื้อแบบนี้ไหม
หลายคนก็เดาไปต่างนานาเนี่ยนะคะ

ชื่อวนายประเสริฐพรมวิไลอายุหกสิบสองปีค่ะ

เขาบอกว่าตอนที่เดินมาเจอเนี่ย
เห็นว่ามีลักษณะคนนอนอยู่ในร่องสวน
เดินเข้ามาดูใกล้ใกล้อ้าวไม่ขยับด้วย
นิ่งเลยตายแล้วแน่นะคะ

พินิษอยู่พักหนึ่งนะคะเอ๊ะหรือเป็นอ้วน

เพราะว่าในอ้วนพักอยู่ท้ายสวน
รับงานทำสวนเคยพูดคุยด้วยกันบ่อยครั้ง
แล้วก็เห็นว่าในอ้วนไม่ค่อยแข็งแรง

เพราะอะไรเพราะช่วงที่คนมาดูศพเยอะ
คนหนึ่งในคนที่มาดูอะอ้วนมา
ในอ้วนมาดู อ้วนมาแบบเท้าติดดินด้วย
มาแบบเท้าติดดินนะคะมาแบบเป็นร่างมนุษย์ปกติเนี่ยนะคะ

ไปถามเพื่อให้แน่ใจว่าใช่ในอ้วนหรือเปล่า
พี่เขยของในอ้วนค่ะชื่อว่าคุณสมจิตชัยทร
ใช่อ้วนไหมพี่เคยบอกว่าไอ้ตอนแรกก็งงเหมือนกัน
ใช่ไม่ใช่นะคะแต่พอดูดีแล้วอ้าวไม่ใช่อีกนะคะ
สรุปแล้วยืนยันว่านายอ้วนไม่ได้เสียชีวิต
ทีนี้เป็นใครล่ะคนที่มาดูศพหนึ่งในนั้น
ชื่อว่านายสมพรเชยเสงี่ยมอายุยี่สิบสี่ปี
เนี่ยคนนี้ค่ะคุณสมพรพอมาดูศพแม้จะคว่ำหน้าอยู่
เห็นแล้วรู้เลยเสื้อผ้าใช่ปูผมเอง
ปู่ผมเองเนี่ยที่นอนอยู่เนี่ย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ปู่มักจะดื่มเหล้า
เมื่อวานตอนบ่ายสามยังได้ยินเสียงเปิดทีวีน่าจะยังอยู่บ้าน
แต่หลังจากนั้นห้าโมงเย็นสมพรออกไปทำงาน
แล้วปกติประมาณห้าโมงเย็นปู่จะเดินออกมากินเหล้า
แล้วก็กลับเข้ามาบ้านเนี่ยประมาณดึกแต่วันนั้นไม่กลับมาค่ะ
แล้วสรุปสุดท้ายมีคนเดินไปบอกที่บ้านว่า
ไปดูหน่อยสิใช่ปู่หรือเปล่าที่นอนเสียชีวิตอยู่ท้ายซอยนี่นะคะ
พอมาดู ปู่จริงๆค่ะเอาอย่างไรก็ตามรอผลชนสูตร
ศพอย่าง รอผลชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
แต่ว่าแพทย์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากอาการวูบ
ล้มจนหมดสติแล้วตกลงไปในร่องสวน
จากนั้นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
จนไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทันแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
รอผลชนะสูตรค่ะว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงจะเกิดจากอะไรนะคะ